เพื่อที่จะกระจายชุดนี้ไปยังชุมชนต่าง
จากพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วตอนนี้กระจายไปหลายพื้นที่นะคะ
และล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะกระจายเพิ่มเติมอีก ห้าหมื่น ชุดค่ะ
ส่งมอบอุปกรณ์ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เบื้องต้นหรือ Rapid Test อีก ห้าพัน ชุด
และที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนอีก หนึ่งพัน ชุด รวมเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน ชุด
ส่งให้กับสถาบันหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช หนึ่งพัน ชุดค่ะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี สระบุรี อยุธยา ฉะเชิงเทรา
สมุทรประการชนบุรี สมุทรสาคร นครปฐม และสงขลาจังหวัดละ ห้าพัน ชุด
เพื่อที่จะนำไปตรวจเชิงลุกให้กับประชาชน
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ การตรวจโดย Rapid Test ที่วิทยาลัยศิลปหัตถกรรมกรุงเทพค่ะ
ให้เจ็ดชุมชนในซอยลาดพร้าวร้อยเอ็ดแขวงคลองจันทร์เขตบางกะปิ
เป็นกลุ่มที่มีประวัติใกล้ชิดผู้ติดเชื้อเป็นผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางเจ็ดโรคร้าย
ซึ่งประธานชุมชนคัดเลือกมาเพื่อลดความแออัดให้มาออที่ศูนย์ตรวจนะคะ
จุดนี้ค่ะสปสชได้รับการสนับสนุนทีมแพทย์ด่านหน้าในจังหวัดยโสธร
จากกรมแพทย์ชนบทมาร่วมตรวจ
รับว่าตกใจนะคะเมื่อเห็นประชาชนมาตรวจเยอะ
จากการตรวจที่นี่พบว่ามีการติดเชื้อร้อยละสิบค่ะ
ชาวบ้านที่มารับการตรวจเชื้อบอกว่าดีใจมากนะคะ
เพราะว่าไม่มีเงินไปตรวจที่โรงพยาบาล
ขอบคุณโครงการดีๆที่ทำให้ชาวบ้านธรรมดาได้คลายความกังวลใจค่ะ
ออกไปตรวจข้างนอกบ้างไหม อยากอยากแต่ว่า มันลำบาก ถ้าตรวจที่เสียสตางค์เราก็ไม่มีปัจจัยที่จะตรวจค่ะ แล้วถือว่ามีโครงการดีๆมาจัดศูนย์อย่างนี้เห็นเราเห็นแล้วใจชื้นอะไรยังไงบ้าง ใจชื่นน่ารักมากค่ะ ชุมชนมีความสุขค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มีโครงการดีๆให้สำหรับชุมชนของเรานะคะ
สำหรับการระดมทุนสนับสนุนเพื่อโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ

เบื้องต้นมีพันธมิตรภาคเอกชนและประชาชนแสดงความจำนงร่วมสนับสนุนเพิ่มเติมค่ะ
และสนับสนุนแอลกอฮอล์สำหรับใช้ในการทำภารกิจนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนสนับสนุนเงินหนึ่งแสนบาท
และบริษัทผลิตภัณฑ์ตราเพชรจำกัดสนับสนุนเงินจำนวน สามพัน บาทค่ะ
เมื่อรวมกับเงินสนับสนุนจากประชาชนที่ตอนนี้ก็ทยอยโอนเข้ามาเรื่อยในบัญชีนะคะ
ทำให้ยอดระดมทุนรวมตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบเอ็ดล้านสองแสนสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ
นอกจากนี้วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐสนับสนุนมอบชุดตรวจโควิด สิบเก้า Rapid Test
จำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อย ชุด ให้กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
จัดสรรให้สาธารณสุขจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส
โดยมีนาวาอากาศเอกพาณิชย์โพนอกผู้บังคับการกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่เก้า

เป็นการมอบให้กับตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขที่จังหวัดยาลา
มอบกันที่บริเวณลานจอดอากาศยานกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่เก้าค่ะ
ถือว่าเป็นภารกิจที่เรายังจะต้องทำไปเรื่อยนะคะ
ไม่หยุดเท่านี้ค่ะเพราะว่าก็มีพันธมิตรคอยช่วยเหลือเรื่อย
แล้วก็มีประชาชนโอนเงินเข้ามาเรื่อยค่ะ